ที่เยอะแยะไม่มาตีกัน
ดวงคนเนาะ
ใจอะหลวงพ่อตั้งใจจะตายแล้ว มันก็เงยมองรถอะเนาะ อ่าตั้งใจถ่ายดิมิ
เวลาบัง เอาตัวเลขออกไหม แต่กล้องนั้นก็เห็นอยู่
แต่รถคันแรกสงสัยจะมาไม่แรง อ๋อ เขาเข้าซอยมาน่าจะออกจากซอยเนี่ย น่าจะออกจากซอย
อันนี้อะไรอันนี้สองนะ
คนก็กลับไปจากมาเที่ยวแล้วเนาะตีสามตีสี่
ครับเนี่ย อันนี้ชนไม่แรงนะ แต่ก็ อืม ชนไม่แรง แต่ไปแล้วแหละ ขา อืม น่าจะตายแล้วเนี่ย นี่คือผู้หญิงคนเนี้ย อืม
คันที่สองยังหลบได้เนาะ เออเขาไปทางเลนขวา

คนจอดดูมั้งเนี่ย นี่ อุ้ย

ยังยัง มีทีเด็ดอีก

เหยียบซ้ำอีกเหรอ อ๋อ อืม
จงพ่อหมอว่าได้ยินสามเทือเนาะ
หมอแกอยู่ใกล้เนาะอยู่นี่

กลางแปลงเลย อย่าไปดูวิวนะหมอ
อย่าไปดู สวยอะงูอะ อืม
ไม่ใช่หรอไอ้นี่ น่า จะเป็นรถ เก๋ง นี่คน ที่คนชนผมว่าน่าจะคนชน

มันมากันเยอะ

ใช่แล้วก็มาร้องไห้ น่าจะเป็นแค่แหละ เนี่ย

ก็ไม่ร้องไห้เลย มาจากโคตาวะ
เออเนี่ยไอ้ไอ้ผู้หญิงนี่
คืนนี่เกือบไปได้กินแลนไปแลน มา เนี่ย บักอันเนี่ยบัก
เสื้อดำอะเสื้อดำ เสื้อขาวนะพี่เนี่ยเนี่ยเสื้อขาวเนี่ย อยู่โบกรถอะ นี่ละเสียแล้วเนี่ยคนเนี้ยเดินไปวิ่งไปดู มามาแบบ มันที่บอกว่าไอ้ไอ้ทนรถชนจ้างอย่างกับมันน่ะ เดี๋ยวดู

อ๋อ นี่เพื่อนขี่มอไซค์

คุณน่ะมีเสียงถาม